ติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
วันนี้แม้ว่าจะมีผู้ป่วยใหม่เพียงแค่สามราย
แต่ว่ามันมีจุดน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าเราเจอผู้ป่วยจากนอกระบบ
คือก่อนหน้านี้ที่เจอคือเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐอยู่แล้ว

ซึ่งบอกว่าน่าจะมาจากการผ่อนคลายระยะแรกค่ะ
คุณผู้ชมคะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์
บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะ
ออกมาแถลงว่าวันนี้เรามีผู้ป่วยใหม่สามราย
รายแรกเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานและมะเร็งปอด
รักษาอาการที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อสี่วันที่แล้วนะคะ

ปรากฏว่าเขามีประวัติไปตัดผมที่ร้านแถวประชาชื่น
ต่อมาสิบแปดพฤษภาคมมีอาการไข้ไอเจ็บคอ
เลยมาเข้ารับการรักษานะคะ

เป็นชาวเยอรมันอายุสี่สิบสองปีนะคะ
ไม่มีโรคประจำตัวและไม่มีอาการป่วยด้วย
มีประวัติเดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดชายภูมิ
ตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนถึงสิบหกพฤษภาคมค่ะ

ซึ่งผู้ป่วยเคยไปที่ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดชายภูมิด้วย
พอกลับมาทำงานพอตรวจสุขภาพก่อนทำงานถึงได้รู้ว่าป่วยค่ะ
รายที่สามเป็นผู้หญิงไทยอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
เดินทางกลับมาจากฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม

แล้วก็ตรวจพบเชื้อในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
คนนี้ไม่มีอาการเหมือนกันค่ะ
วันนี้เรามีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นเก้ารายนะคะ

ผู้ป่วยสะสมของไทยตอนนี้เพิ่มเป็น สามพันสามสิบเจ็ด รายค่ะ
รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
ยังอยู่ในโรงพยาบาล แปดสิบสี่ ราย
และเสียชีวิตสะสมยังคงอยู่ที่ห้าสิบหกศพนะคะ
โศกสบคระบุว่าผลในวันนี้เนี่ยที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
มาจากการผ่อนปลนในระยะที่หนึ่งค่ะ
ส่วนผลของการผ่อนปลนในระยะที่
ก็จะเกิดขึ้นในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันข้างหน้า
ก็คือประมาณสักกลางเดือนมิถุนายนได้เนอะ

ซึ่งทีมสอบสวนโรคต้องตามหาผู้ใช้บริการร้านตัดผมที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ
ในวันและช่วงเวลาเดียวกันกับผู้ป่วยที่เราพบ
ที่เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองปี
ต้องบอกว่ายากมากเหมือนกันนะนั่นสิเพราะว่าคือไม่รู้ไงว่า
ใครมาใครไปจองไว้อะไรยังไงแต่ถ้าเกิดว่าร้านตัดผมร้านนั้นน่ะ
ลงทะเบียนในแพลตฟอร์มไทยชนะไว้เนี่ยตามตัวเจอแน่นอน
พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็บอกนะคะว่าตอนนี้ที่ประชุมสมชมีมติแล้วนะคะว่า
พรกรฉุกเฉินเราจะเอายังไงต่อไปดี
หลายคนก็มองว่ามันจะคลายลงได้อีกไหม
สรุปมติออกมาคือเห็นชอบให้ขยายออกไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ
ก็คือเดือนมิถุนายนทั้งเดือนค่ะ

ก็จะมีการเตรียมผ่อนคลายในระยะที่สามและสี่ตามมาด้วย
ก็จะนำเสนอต่อที่ประชุมสอบคอในวันพรุ่งนี้นะคะ
ถ้าเห็นชอบก็จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้า

สมชจะพิจารณามาตรการผ่อนปลนในระยะที่สาม
รวมถึงระยะเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยค่ะ
ซึ่งช่วงเวลาการห้ามออกนอกเคหสถานอาจจะน้อยลง

ต้องรอดูผลการประชุมพรุ่งนี้
และการประชุมกับคณะรัฐมนตรีวันอังคารด้วย